สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ สวัสดีน้องผัดน้องเมย์ด้วย น่ารัก
สวัสดีค่ะพี่ นะคะก็ วนมาเจอกันอีกแล้วนะครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ในวันนี้ก็มีข่าวสารต่างๆมากมาย อ่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดโอ้วันนี้เรียกว่ายอดต่ำเป็นประวัติการที่เราไม่ได้เห็นแบบนี้กันมานานมากทีเดียวนะคะ
ต่ำกว่า สองพัน นะคะวันนี้ผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ราย
และผู้เสียชีวิตสิบห้าราย
น้อยลงเรื่อย ๆนี่ไงหลายคนก็ แบบว่า ยังไงบ้างเพราะจริงๆตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นรายการโทรทัศน์เราก็จะเห็นเนาะ ทิศทางที่ดีมาก ดูแล้วแบบใจชื้นเนาะ
หลายช่องเริ่มมีการแบบว่าผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวก็จะมีการเริ่มแบบถอดแมส
แต่ว่าเวลาเรานั่งอยู่ในสตูดิโอแบบนี้ก็ยังมีฉากกั้นเหมือนเดิม
แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ยังคงใส่แมสอยู่ อะไรอย่างนั้นนะคะก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกันไปต้องค่อยกันไป
อยากเห็นหน้าพี่ผัดสวยก็รอแป๊บนึง
แต่ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเราก็ยังใส่อยู่นะ ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยไปเดินเล่นในที่ที่เป็นแบบปิดใช่นะฮะ ถูก
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของวัคซีนในเด็ก คือในแพทยงผู้วรวรรณท่านก็มีการสรุปออกมาค่ะ
ว่าวัคซีนในเด็กห้าถึงสิบเอ็ดปีจริงตอนนี้ควรจะฉีดอะไรกันบ้างเพราะว่าอย่างผู้ใหญ่เองเนี่ย
โอ้โหตอนนี้บอกเข็มสี่ไปแล้วเข็มที่ห้านี่กำลังจะมาคุณอนุทินฉีดเข็มหกไปแล้วด้วยซ้ำ

เดี๋ยวไปดูเรื่องของวัคซีนในเด็กก่อนห้าถึงสิบเอ็ดปีค่ะคุณหมอท่านก็มีการอธิบายเอาไว้นะคะ
บอกว่าข้อที่หนึ่งการให้วัคซีนเริ่มต้นด้วยวัคซีนซีโนแวคเนี่ย
ตามด้วยไฟเซอร์เข็มที่สองที่๑เดือน
ได้รับผลไม่ด้อยกว่าการให้วัคซีนไฟเซอร์สองเข็มห่างกันสองเดือน

ข้อที่สองคือระยะเวลาห่างของสูตรไข้จะเป็นสี่สัปดาห์
ทีนี้การให้วัคซีนไฟเซอร์สองเข็มจะห่างกันแปดสัปดาห์
โดยหลักการแล้วเนี่ยการยิ่งแบบห่างเท่าไหร่ภูมิจะยิ่งสูงขึ้น
ให้วัคซีนห่างเท่าไหร่ภูมิจะยิ่งสูงขึ้น
กว่าการใช้สูตรไข้ระยะห่างเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
เด็กตอบสนองภูมิต้านทานได้ดีกว่าผู้ใหญ่แบบชัดเจนจริงๆในเรื่องของ วัคซีนนะ คะ ใช่ สี่ อืมเราแข็งแรง เนาะ ค่ะ ใช่
การให้วัคซีนเชื้อตายสองเข็มในเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปี
ก็คือซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์มเนี่ย
แล้วตามด้วยไฟเซอร์ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงมากนะคะ
เช่นเดียวกับการศึกษาในผู้ใหญ่ที่ผ่านมาเลย
การให้วัคซีนซีโนแวคสองเข็มก่อน
จะได้ภูมิสูงกว่าการให้ซีโนฟาร์มสองเข็มก่อน
เช่นเดียวกับการศึกษาในผู้ใหญ่นะคะ
ข้อที่หกข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา
การให้วัคซีนสองเข็มระดับภูมิต้านทานไม่เพียงพอ
จำเป็นจะต้องให้ถึงสามเข็มเหมือนกัน

ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดใดก็ตาม

ข้อที่เจ็ดการให้วัคซีนเชื้อตายก่อน

ทีนี้มาในกรณีของผู้ใหญ่

ทางกรมควบคุมโรคก็มีการออกมาบอกแล้วแหละว่า

เข็มที่สี่นี้ก็แล้วแต่แต่ละคนกันไป

ทีนี้คุณอนุทินไปฉีดเข็มที่หกวันนี้ล่ะค่ะ

แล้วก็ไปฉีดไฟเซอร์เข็มที่หกอีกที

ลงไปพบปะผู้คนบ่อยดังนั้นจากการป้องกันตัวเอง
เกราะป้องกันตัวเองก็เลยจะต้องมีมาก
ท่านก็เลยไปฉีดเป็นเข็มที่หกไปนั่นเอง เป็นแบบนั้น ครับผม แต่ก็ป้องกันติดไหม ก็ มันเทานะ ก็ อาจจะแบบว่า ป้องกันอาการป่วย ไม่แรงไง
รถเมย์ไม่ฉีดพี่เดินทางไม่ได้หรอกครับ ดอดมุนสักเข็มไหมคะดอดมุนสักเข็มไหม

เดี๋ยวเราก็รอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
แต่ที่แน่วันนี้จะบอกเรื่องของน้ำมันดีเซลค่ะ
เมื่อเช้าลุ้นมากเลยว่าเอาล่ะ
กรอบเพดานที่เราบอกไว้เนี่ย
บาทไม่เกินนี้วันนี้วันจันทร์ปกติจะมีการประชุม

ขึ้นไหมขึ้นไหมปรากฏข้อสรุปปรับขึ้นนะคะฮะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปสิบสี่มิถุนายน
ปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทดีเซลเป็น สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์

เพราะเพดานที่กรอบวางเอาไว้เนี่ยนะคะอยู่ที่สามสิบห้าบาท

เขาจะช่วยตรงนี้ถึงปลายเดือนมิถุนายน
ดังนั้นเนี่ยอีกสองสัปดาห์นี้
ไปจนถึงปลายมิถุนากำลังจะเข้ากรกฎาเนี่ย

เราติดหนี้น้ำมันเยอะมาก

ดังนั้นก็เลยแบบว่ามันต้องมีการปรับตัวกันไป
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณกรออกมาพูด

นี่ทำไมบอกว่าการกลั่นน้ำมันอยู่ดีมันขึ้นแบบสิบเท่าอะ
จากปกตินี่คือไม่ถึงหนึ่งบาททำไมอยู่ดีไปแปดบาทกว่าเกือบเก้าบาทแล้ว

ดังนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องออกมาชี้แจงกันเพราะว่า วันนี้นายกเองท่านก็บอกอะค่ะ
บอกเนี่ยเห็นไหมคะเทียบกันนะของปีหกสาม

แล้วพอมาเป็นหกห้าปุ๊บทำไมการกลั่นน้ำมันมันถึงกระโดดขึ้นมา แปดจุดห้าหก บาทต่อลิตรเนี่ยค่ะ
คือเกือบสิบเท่าอะ

ใช่ค่ะพี่มันก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วมากทีเดียว
ทีนี้นายกท่านก็บอกว่าเอาล่ะ ก็ต้องไปเช็คกันไปว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เดี๋ยวรอความชัดเจนออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วก็เสนอให้คุณกรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแทน
เป็นถึงขนาดนั้นเลยนะฮะตรงนี้
แต่น้ำมันก็โอ้โหนี่ต้องทำใจครับ

ได้ครับนะฮะผู้ค้าสลากแผงเครียดครับ
หลังจากที่รัฐเนี่ยเตรียมขายออนไลน์อีกสิบล้านใบครับ

เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเอาออกมาเนี่ยสองล้านเจ็ดแสนใบ
ตอนนี้เนี่ยขยับขอเป็นสิบล้านใบ
มันกระทบต่อผู้ค้าที่เป็นแผงเร่

รัฐบาลได้จัดการทำการเปิดขายสลากแปดสิบบาทแบบออนไลน์
ปรากฏว่ามีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับคุณผู้ชม

เพิ่มจำนวนสลากอีกสิบล้านฉบับนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สอบถามผู้ค้าสลากแผงเร่ครับ
นครราชศรีมาพบว่าบรรยากาศทุกแผงเนี่ย

ดูฮะโอ้โหมีแต่คนขายครับไม่มีคนซื้อฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเดินผ่านไปแล้วก็ผ่านมาและไม่มีคนสนใจซื้อสลาก
แม่ค้าแผงเร่เหมือนแต่ก่อนครับ
เมื่อก่อนนี้เนี่ยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จก็ต้องมาเสี่ยงดวงกันนิดนึงเป็น

ทางด้านนางเข็มพรนะครับอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยกล่าวว่า
ขนาดรัฐบาลเนี่ยเปิดขายสลากออนไลน์ห้าล้านใบเนี่ยยังส่งผลกระทบ
ทำให้ลูกค้าหายเกือบหมดนะครับ

พวกตนเนี่ยคงจะอยู่ไม่ได้แน่นอน
เนื่องจากการขายสลากออนไลน์เนี่ยมีกฎเกณฑ์ว่า
ต้องมีสลากในมือไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเล่มครับ
จึงเป็นการเอื้อให้ผู้ค้าสลากที่เป็นในทุนเท่านั้นครับ
เลยฝากถึงท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะจันโอชา
ขอให้ช่วยเหลือประชาชนผู้ค้าสลากลายย่อยด้วย
นะครับผมตอนนี้เดือดร้อนกันทุกแผงฮะ
งวดที่ผ่านมาเอ้ยยังสิ

วันที่สิบหกเนี่ยที่มีการขายไปก่อนหน้านี้

แต่พอหมดปั๊บเนี่ยคนก็ออกไปซื้อข้างนอกนะคะ
แล้วแผงลอตเตอรี่บางที่ขึ้นราคาด้วยซ้ำ
เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อออนไลน์ไม่ทันไง
ซื้อออนไลน์แปดสิบบาทไม่ทันแล้วเป็นเลขที่เราก็อยากจะได้ทำยังไงดี
เวลาออกไปตามแผงก็คือยอมจ่าย

ตอนแรกอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะงวดของปลายเดือนนี้ก็คือมิถุนา
แล้วก็ไปถึงกรกฎาเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบโคต้าเท่าเดิมอยู่
แต่ถ้าสมมุติมีการปรับขึ้นไปอืมอะร้านหาบเล่ก็อ่า
จะต้องมีความรู้สึกล่ะ อาจจะต้องมีผลกระทบแล้วนะครับผม
แต่ก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะเพราะว่าถ้าสมมุติสิบล้าน
ปกติมีร้อยล้านนะคะร้อยล้านใบอยู่แล้วต่อ
หนึ่งงวดถูกไหม ตอนนี้มีการแบ่งมาอยู่ที่ออนไลน์ ถูกต้อง
ดิจิทัลอยู่ประมาณห้าล้านนิด อ่าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ถ้าสมมุติปรับขึ้นไปสิบล้านก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องลองดูว่ายังไงทีนี้ถ้าสมมุติว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายตามแผ
บางทีเขารับมาแพงเขาขายแปดสิบไม่ไหว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้อยหนึ่ง
อ่าถูก แต่บางเจ้าก็ไปร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็มีไงพี่ ใช่
ถ้าสามใบก็สามใบก็สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะถ้าเป็นหวยชุดเนาะ นั่นแหละ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีผลกระทบนะพี่ชาวว่าเพราะว่าคนก็ส่วนใหญ่แล้ว
เวลาที่รู้สึกว่าเราสามารถซื้อผ่านแอปเป่าตังค์ได้
สามารถเลือกเลขได้ราคาก็แปดสิบบาทพอไปเทียบกับนอกราคาหนึ่งร้อย
มันต่างกันยี่สิบบาท เขาก็เลยรู้สึกว่าซื้อแบบแอปเนี่ย ค่ะ
มันน่าจะโอเคกว่าแล้วก็คือมีห้าล้านใบก็รีบเข้าไปซื้อซื้อ
เรียกเลิกเอ่อเรียกเอ่อเลขที่ตัวเองชอบแค่นั้นเองนะฮะ แต่จริงจริง
เอาจริงที่ขายไม่ได้อีกเหตุผลหนึ่งน่าจะเป็นพิษเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่า
ถูกต้อง เพราะว่าทุกอย่างมันแพงไปหมดเลยอะน้ำมันขึ้นราคาเนอะ
อาหารอาหารทุกอย่างพริก ของใช้ต่างคือราคามันขยับหมด
คือคนใช้เงินคิดหมดน่ะตอนนี้ เออดังนั้นคนใช้เงินก็จะต้องคิดหรือเปล่า
เราอาจจะคิดแล้วคิดอีกแล้วนะวันนี้
ว่าแบบฉันจะใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้บ้างนะครับ

เอาไปซื้ออย่างอื่นไปซื้อข้าวซื้ออาหาร
มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องน่าจะเวิร์คกว่าในการเสี่ยงดวงหรือเปล่า
บางคนซื้อทีละหลายใบนะก็ต้องเข้าออนไลน์แล้ว
แปดสิบ บาทมันก็ประหยัดไปได้เยอะอีก อืม ถูก ต้อง ค่ะ เนี่ยหลายคนก็ส่งนะมีคนส่งข้อความบอกว่า ฮะ
คุณแม่มดจะมาเมื่อไหร่คะ งวดที่กำลังจะถึงสิบหกนี้พี่มดจะมาให้ทันหรือเปล่า คุณแม่มด

ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้หรือวันพุธอาจจะอาจจะแวะเวียนมาเดี๋ยวต้องลองดู

สักพักหนึ่ง เขาเป็นสำนักครั้งที่แล้วนี่คือออกไป สำนักแม่มด
โอ้โหแฟนรายการนี้ส่งมาขอบคุณเยอะมาก
บางคนเนี่ยส่งมาบอกรถเมย์บอกฝากขอบคุณพี่มดดำหน่อย
ที่จะสามารถโอนเงินไปทำบุญที่ไหนได้บ้าง

บอกว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้มีสถานที่ให้เราไปทำบุญ
เวลาเราจะทำบุญอะไรใส่สังขทานอะไร
หรือว่าแบบมีการถวายเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่
ใส่เบิงใส่บาทก็ให้นึกถึงปู่อือลือด้วยละ
ถูกต้องนะครับผมนะฮะงวดที่แล้วสองศูนย์ศูนย์

เพราะว่าไม่น่ามาสองงวดติด

แกไม่ได้เดินทางไปไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรช่วงที่ผ่านมาไง

หยุดพักอยู่ไงเพราะว่าแกต้องรักษาตัวเน

ไปเคารพทงชาติสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา

ไปดูเรื่องของเหตุฆาตกรรม
ที่เรียกว่าสะเทือนขวัญสะเทือนใจหลายคนมากทีเดียวนะคะ

แล้วก็ลูกในท้องที่เป็นแฝด

เรื่องราวจริงเกิดขึ้นตั้งแต่แปดมิถุนายนนะคะ
ก็คือเป็นเหตุฆาตกรรมคนไทยสองสามีภรรยา

ที่จอดทิ้งเอาไว้ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเถาหยวน
ทีนี้ตำรวจของทางไต้หวันเอง

ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ
คาดการณ์ว่าเสียชีวิตเนี่ยก็คือ

โดยตำรวจสงสัยว่าตัวฆาตกรเนี่ยคือ
คนไทยนี่แหละค่ะก็สรุปเป็นคนไทยเนี่ยแหละ
ที่อยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตายนะคะ
แล้วก็มีการหลบหนีกลับมาประเทศไทย
ในวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยค่ะ
คือในภาพเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยนะคะ
คือวันที่แปดมิถุนายนเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
ก็เห็นสองสามีภรรยาที่เป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
ก็คือเดินอยู่ในย่านนครนิวไทเป
นั้นเนี่ยก็จะเป็นย่านที่มีร้านอาหารไทยอยู่ค่อนข้างเยอะ
ตรงบริเวณแถวหน้าสถานีรถไฟนั้นแถวนั้นนะคะ

ทีนี้เนี่ยพอเหตุการณ์กล้องก็จับภาพอีกวันที่เก้ามิถุนายน

วงจรปิดจับภาพชายต้องสงสัยได้
คนนี้ ก็คือไปจอดรถทิ้งเอาไว้ที่ลานจอด
หน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงเมืองเถาหยวน

เจ้าหน้าที่ไปพบศพของสองสามีภรรยา
แต่ก็จะมีการเช็คไล่เลียงกลับไปค่ะ
ว่าผู้ต้องหาคนนี้
ผู้ต้องสงสัยที่เขาคาดการณ์ว่าเป็นคนที่ฆ่าเนี่ยค่ะ

เพราะว่าทางตำรวจของที่ไต้หวันเอง

ว่าคนนี้ค่ะเห็นหน้าค่าตากันมาในกล้องวงจรปิดเนี่ย

ก็ไปสืบทราบกันมาจนรู้ว่าเขาเป็นคนไทยนี่แหละ
แล้วก็มีการบินกลับมาที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

รายงานข่าวข้อมูลของผู้เสียชีวิตในหญิงไทย

ส่วนฝ่ายชายมาจากจังหวัดอุบลราชธานี

มีการเดินทางไปศึกษาต่อที่ไต้หวันนะคะ
แล้วก็เคยทำงานเป็นล่ามมาก่อน
สามีเนี่ยค่ะเขาชื่อคุณประเสริฐนะคะ
เดียวกับผู้เสียชีวิตทำงานเป็นล่ามกันอยู่ที่ไซส์งาน

นครนิวไทเปแล้วก็เป็นลูกหนี้ยืมเงินจากผู้เสียชีวิตไปปล่อยกู้ให้แรงงานไทย
อืมการสันนิษฐานเขาก็บอกว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งในเรื่องของการกู้เงิน
และผลประโยชน์รวมไปถึงธุรกิจเกี่ยวกับการจัดหาแรงงานจนเป็นเหตุนำไปสู่
ฆาตกรรม ในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะคุณยิ่งยศแซ่หลีอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นพี่ชายของนางสาวพจนีแซ่หลีเหยื่อสาวที่ถูก ฆ่า ฆาตกรรม
พร้อมกับสามีที่ไต้หวันเนี่ยค่ะเดินทางเข้ามาขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจตี
วีรชนบุญทวีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก่อนจะมีการ
เปิดเผยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจติดตามตัวในสันติ
คนร้ายที่ฆ่าน้องสาวแล้วก็น้องเขยของเขาเนี่ยหลังจากมี
ชาวบ้านแจ้งว่าหลบหนีกลับมาเมืองไทยแล้วก็มีคนพบเห็น
สันติอยู่ที่บ้านเกิดที่บ้านใหม่หนองบัวจังหวัดเชียง
ใหม่นะคะ ซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะคือผู้สื่อข่าวเขาลง
พื้นที่ไปที่บ้านเกิดของคุณสันติเขาเนี่ยอ่าอำเภอ
สันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นบ้านของนายสันติ ใน
คดีฆ่าสะเทือนขวัญที่ไต้หวันเนี่ยค่ะโดยบ้านหลังนี้
นะคะมีคุณพ่อเขาอยู่พี่สาวแล้วก็พี่เขยรวมไปถึง
ลูกของนายสันติเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเหมือนกัน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็เลยมีการถามไปที่บ้านนะคะซึ่ง
พี่เขยของคุณสันติเนี่ยเขาก็เล่าบอกว่า ช่วงเย็นวัน
ที่เก้ามิถุนายนเนี่ยเวลาประมาณสักสิบแปดนาฬิกาเนี่ย
ในสันติเนี่ยเดินทางไปถึงเชียงใหม่ เขาก็จ้าง
รถนั่งรถตู้เนี่ยค่ะจากสนามบินเชียงใหม่เนี่ยเข้า
ไปที่บ้าน ทีนี้พอไปถึงบ้านเสร็จปั๊บเขาก็มีการ
ทักทายคนในบ้านเขาสวัสดีนะบอกว่าคิดถึงลูกตัวเอง
อืมแต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังแล้วก็ท่าทีก็ไม่ได้ดู
มีอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมเลยแต่เข้าไปแค่แป๊บเดียว
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เอารถนะคะรถยนต์ของพ่อ
เนี่ยขับออกไปทันทีเลย โดยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะ ครับ
ไปที่ไหนหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ไม่ได้มีการติดต่อคนที่
บ้านอีกเลยพี่เขยเขาก็ยังเล่าอีกบอกว่าเรื่องราวที่
เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนในบ้านมาทราบที่หลังนะคะตอนที่
เขาไปที่บ้านเนี่ยคนที่บ้านยังไม่มีใครรู้เรื่องเลยอะ
ไปทราบจากการที่เห็นข่าวในทีวีนะคะทุกคน
ก็บอกว่าตกใจแล้วก็กังวลมากมากโดยส่วนตัวไม่รู้จัก
นิสัยใจคอของนายสันติมากนักอันนี้คือตัวพี่เขย
เขาบอกนะคะเพราะว่า เขาไม่ค่อยได้เจอกับนายสันติอยู่
แล้วแล้วก็เขาเนี่ยมาอยู่บ้านนี้ได้ประมาณแค่
หนึ่งปีอะค่ะแล้วบ้านหลังเนี้ยเป็นของพ่อของนายสันติ
ซื้อเอาไว้แล้วก็อาศัยอยู่มานานเกือบยี่สิบปี ตัว ครับ
พี่เขยเองเขาก็ไม่ได้สนิทสนมเขาก็เลยไม่ได้รู้ว่า
นิสัยใจคอเป็นยังไง เรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นมา อ่าฮะ
เป็นแบบเนี้ยซึ่งก็น่าเศร้ามากเพราะจริงจริงเนี่ยค่ะ
ทางของคุณพ่อ ของสามีภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะของ
คุณพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงแล้วคุณประเสริฐเนี่ย
มีการบอกเอาไว้ว่าประมาณสักวันที่สิบห้าหรือยี่สิบเนี้ย
จะพาภรรยาที่ตั้งท้องแฝดเนี่ยกลับมาเมืองไทย อือหือโอ้โห
ยังไม่ทันได้กลับมาก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
นะฮะแล้วคนร้ายนี่คือเช้าตรู่เนี่ยยังอยู่ที่ไต้หวัน
อยู่เลยนะฮะแล้วพอตกเย็นหกโมงเย็นมาที่ไทยแล้ว
ค่ะ คือจริงๆตัวของเหยื่อสาวที่มาถึงเชียงใหม่แล้ว
เสียชีวิตที่ตั้งท้องกับนายสันติจริง
เขาสนิทกันมากนะคะ คือเขาโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
เด็กเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ด้วยกันสอบชิงทุนไปเรียน
ไต้หวันตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะคะจนมีครอบครัวนะคะ
แล้วก็ได้สัญชาติไต้หวันอันนี้คือตัวของของคุณผู้
หญิงนะคะคือเขาเคยแต่งงานกับคนไต้หวันแล้วเลยได้
สัญชาติไต้หวันไปแล้ว ส่วนในสันติเนี่ยเพิ่งไปไต้ ครับ
หวันเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะโดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัว
ของน้องสาวก็คือตัวผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะมีการ
โทรศัพท์มาปรึกษาเขาก็เล่านะคะว่าคุณสันติเนี่ย
บอกว่ามีแรงงานไทยที่พาไปทำงานที่ไต้หวันคนหนึ่ง
ขโมยเงินไปแปดแสนบาทแล้วก็ทองคำหนักสิบห้า
บาทไปหลังจากนั้นน้องสาวเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อมาอีก
เลยเงียบไปเลยเชื่อว่าปมเรื่องนี้ที่นายสันติลง
มือฆ่าน้องสาวพร้อมลูกในท้องน่าจะมาจากเรื่องนี้ เรื่อง
นี่คือตัวพี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้นะคะ
แต่ตอนนี้ก็ยังตามตามจับตัวไม่ได้ใช่ไหมน้อง คือกำลังตาม
อยู่ตำรวจไทยเนี่ยค่ะตอนนี้จริงเขามีการประสานเรื่อง
มาเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่ไต้หวัน
ถูกไหมคะตำรวจทั้งไต้หวันเองเขาก็ต้องมีการส่งเรื่อง
เลียงกันมาให้ตำรวจไทยเนี่ยลงพื้นที่ไปตามจับกลุ่ม
หรือเปล่าหรือยังไงเพื่อจะไปดำเนินคดีเขาบอกค่า
การจริงวันนี้สิบสามเนี่ยค่ะก็จะมีเอกสารและจด
หมายมาถึงครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ายังไงแต่ตำรวจก็
ไปตามพื้นที่เขารู้แหล่งแหละว่า ตัวผู้ต้องสงสัยราย
เนี้ยเอาล่ะเคยไปที่บ้านนะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปไล่
เรียงกันต่อไปว่าเขาไปที่ไหนสำหรับศพของน้อง
เนี่ยทางพี่ชายเขาก็บอกว่าเขาน่าจะทำพิธีที่ไต้
วรรค์ในวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะก่อนที่จะนำกระดูก
เนี่ยกลับมาที่ เมืองไทยก็มาทำบุญตาม ประเพณีที่เมืองไทย อ๋อ
เมืองไทยด้วยนะคะครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้ทางตำรวจทาง
ไต้หวันก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โอ้โหข่าวใหญ่
ไต้หวันมากเลย ข่าวใหญ่ไต้หวันเลยนะฮะใช่นะครับผม
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วน่าจะตามจับ
ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ได้รู้แล้วล่ะว่าคนร้ายเนี่ยไปทางไหนบ้าง
มีเบาะแสอะไรแล้วน่าจะตามจากกล้องวงจรปิดได้
ขอให้จับได้เร็วนะครับ มีเสียงของพี่ชายของ
คุณมี่ด้วยนะคะลองไปฟังดูค่ะ
ยังไงนะ ก็ที่ตำรวจทางไต้หวันเปิดเผยมาแค่นั้น
แต่ว่าข้อมูลลึกๆข้างในยังมีอีก

มันจะเป็นคลิปที่ไม่สามารถเปิดเผยออกมา

แล้วก็มันสะเทือนขวัญเกินไป

โอ้ย นะฮะ โอ้ย

มีคมเอ้ยของ ไม่ไม่มีคมค่ะเป็นแบบเป็น

แล้วก็รัดให้แบบหายใจไม่ออกด้วย

ก็โหดเยี่ยมขอให้จับตัวคนร้ายได้ในเร็ววันนี้
ใช่ครับเชื่อว่าจับได้แน่นอนนะฮะ

ชา ทนายเดชาครับมาอีกแล้วฮะ

ลั่นชัดแล้วฮะทีมเต้
ไร้หลักฐานคดีฆาตกรรมน้องแตงโมครับ

วันนี้ครับทนายเดชาอดีตทนายส่วนตัว

ส่งคลิปสั้นให้กับผู้สื่อข่าว

อยากฝากไปถึงนายอัจฉริยะและนายมงคลกิจนะครับ

จนมาถึงบัตรนี้เนี่ยเป็นข้อยุติแล้วว่า

ที่จะยืนยันว่าคนบนเรือเนี่ย

มีพยานหลักฐานว่าคนบนเรือเนี่ย

จนเลือดหมดตัวแล้วก็ผลักลงเรือนั้นเนี่ย

มีเสียงไหมของคุณเดชา อะมีนะ

จนมาถึงบัดนี้เป็นที่ยุติแล้วว่า

ไม่มีพยานหลักฐานใดที่จะยืนยันว่า

ได้ฆ่าแตงโมตายแต่อย่างใด

รู้ชัดว่าใครเป็นคนฆ่า

เป็นคนกรีดขาแตงโมจนเลือด

แล้วครับ จาก อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากทนายเดชา
ครับทีนี้เนี่ยทางฝั่งของคุณอัจฉริยะเองหรือว่าสสเต้เองเนี่ย
เขาก็มีแบบว่ากระแสลือหึงกันออกมาเลยว่าเอ๊ะจริงแล้วกลุ่มนี้เนี่ยแพร่แตกหรือเปล่า
ความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือเปล่าแล้วก็จะมีการจะถอนตัวออกจากทีมกฎหมายของทางแบบว่าสสเต้หรือเปล่า
คุณอัจฉริยะเองเขาก็เลยมีการออกมาเล่าถึงประเด็นนี้กระแสข่าวที่บอกว่าเขาจะถอนตัวออกจากการดูแลด้านกฎหมายในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
เขาบอกว่านายราชาไฮเดอร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อสำนักหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยจะถอนตัวออกจากคดียืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ตัวเองยังคงดูแลด้านกฎหมายในคดีเช่นเดิมอันนี้คุณอัจฉริยะบอกนะคะ
รวมไปถึงมันยังมีกระแสข่าวว่า
คุณแม่พนิดาเนี่ยค่ะจะไปคุยกับคุณปอตนุพัฒน์แล้วก็โรเบิร์ต
เพื่อที่จะเจรจาเรื่องของเงินเยียวยาด้วย
แต่เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามั่วไปหมด

โดยในวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ค่ะก็คือพรุ่งนี้
จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างทีมฝ่ายกฎหมาย
ของภักดิ์ไทยศิวิลัยแล้วก็ทนายความชนบทสุภาษี
แต่ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะเป็นยังไง
สำหรับคุณอัจฉริยะเองเขาบอกว่าเขายืนยัน
ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นตามมาตราสองแปด
ซึ่งก็มีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาเอง
กับสสเต้เนี่ยค่ะยังเป็นเพื่อนกันเหมือนปกติ
ไม่มีเรื่องแพร่แตกแต่อย่างใดตามที่แบบกระแสข่าวออกไป
หากจะมีสัญญาณใดให้ตนถอนตัวจากคดีจริง
เขาบอกว่าต้องมีเอกสารเป็นลายลักษณอักษรส่งมาถึงตนเท่านั้น

ครับผมนะฮะเพราะว่าตอนนี้ฝั่งของพี่เต้เนี่ย
ก็มีแบบว่าทีมของพี่เต้มันมีการย้อนแย้งกันหลายมุมมากนะครับผม
พี่เต้ไม่เอาทนายกิจสนะบ้างล่ะหรือว่าบางแจ๊กเนี่ยนะฮะ
เอากับพี่เต้แต่ว่าบางแจ๊กเนี่ยนะครับกับคุณอาชญะเนี่ยไม่ลงรอยกัน

ฉะนั้นแล้วเนี่ยบางแจ๊กเวลาปล่อยคลิปมาปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ย
เต้ก็เชื่อแต่คุณอาชญะบอกมั่วแน่นอน

ย้อนแย้งนั่นเองคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะบทสรุปแล้วตกลงแล้วคดีน้องแตงโมเนี่ย
เราจะมีทีมเดียวกันที่มันสามารถดำเนินเรื่องไปได้หรือไม่

ถูกต้องนะครับเพราะบางกระแสก็บอกว่าแม่แตงโมคุณแม่แตงโมเนี่ยอาจจะไม่เอาหลักฐานเนี่ยเข้าไปในศาลแล้ว
อาจจะกลับลำแบบนั้นนะครับผมหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อ
แต่ตอนนี้ที่แน่คือคุณอาชญะเดินหน้าเต็มกำลังอย่างเดียวนะครับ
เดินเต็มกำลังมาสักระยะใหญ่แล้วล่ะท่าทางก็ไม่ถอยเนอะ

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเที่ยวญี่ปุ่น
หลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดประเทศนำร่องมาสี่ประเทศด้วยกัน
ก็คือหนึ่งในนั้นมีประเทศไทยอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
คนไทยก็เฮกันแล้วรอบนี้เปิดมากกว่าเดิมเก้าสิบแปดประเทศแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบมิถุนานี้เนาะที่ผ่านแล้วก็ทุกคนก็ดีใจว่าจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น

อยากจะออกเดินทางไปแบบเฉพาะพวกเราหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ได้นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะคะ
ก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะนักท่องเที่ยวที่ที่จะไปเนี่ย
ก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสามเข็ม
โดยสองเข็มแรกเนี่ยญี่ปุ่นเขายอมรับมีดังต่อไปนี้ค่ะ
สองค่ะเดินทางแบบทัวร์กลุ่มเล็กเท่านั้น
ตรงนี้นะคะใช่ค่ะพร้อมมีผู้ประกอบการทัวร์จากญี่ปุ่น
เป็นผู้ควบคุมดูแลนี่นะต้องมีทัวร์ที่นั่นน่ะดูแลด้วย

หน้านี้เขามีการเชิญพวกแบบว่ากลุ่มทัวร์ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องมีการคุยกันว่าโอเคนะ
สถานที่ไหนที่สามารถที่จะไปได้บ้าง
กรุ๊ป ทัวร์ก็คือจะต้องเซตเป็นกรุ๊ปแบบ ชัดเจนบอกวันเวลาเดินทางแบบ แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ อ อืมอ๋อโอเคใช่ ใช่ใช่ ต้องให้ รู้เส้นทางเ พราะว่า ถ้าเกิดไม่สบายหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้รู้ว่ามันแพร่ไปตรงไหนตรงไหนได้บ้าง กักกันได้ว่าคือเขา จะได้ตามเราได้แล้ว
แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปในทุกสถานที่ในประเทศด้วยนะคะ
เขาให้เฉพาะในบางโซนที่ไม่ได้มีแบบว่าเหตุห่วงห้ามของเขา
ถึงจะไปได้เท่านั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือดังนั้นเนี่ยคนที่ทำทัวร์เนี่ย
เขาจะรู้เลยว่าสถานที่ไหนที่ทางรัฐบาลของทางญี่ปุ่นเองเนี่ย
เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวได้เขาจะมีข้อกำหนดออกมาเลย
แล้วถ้าพี่เช้าสมมุติว่าพี่ผัดพี่เช้าเนี้ยฉีดซิโนฟาร์มมาสองเข็ม

แล้วอยากไปต้องทำยังไงต้องไปเริ่มต้นที่เข็ม

ถูกค่ะแล้วก็ถ้าพี่เช้าจะไปนะพี่เช้าก็จะต้องบอกหมายกำหนดการเขาล่วงหน้าด้วยนะ
ว่าเราจะไปไหนบ้างไปไหนบ้าง
ไม่ใช่แบบเดี๋ยวไปตรงนี้เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนที่อะไรอย่างนี้ไม่ได้
เขาบอกเลยว่าต้องมีหมายกำหนดการล่วงหน้านะคะ
แล้วก็การไปเนี่ยทัวร์เนี่ยจะต้องมีจำนวนคนที่ไม่มาก
อย่างที่บอกเนาะจะได้ดูแลได้นะคะ

เขากำหนดคนเข้าประเทศว่าจำนวนคนได้ไม่เกินเท่าไหร่
แล้วก็เดินทางไปนะคะเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกห้ามในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ
รวมถึงพื้นที่ที่ จังหวัดต่างที่ตกลงให้ความร่วมมือ

คือจริงเราเคยไปแล้วก็คนพื้นที่บางจังหวัดเขาก็ไม่ได้เวลค่ำเรานะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเป็นที่ที่ทางนั้นเขาอยากให้มีนักท่องเที่ยว

ว่าไปที่นี่ไปได้นะที่นี่ไปไม่ได้นะ

ใช่แล้วที่สำคัญเสียตังค์อีกแล้ว
ต้องซื้อประกันสุขภาพนะคะก่อนเดินทางด้วย
แล้วก็จะต้องมีการตรวจโควิดล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย
เจ็ดสิบสองชั่วโมงอย่างที่รถเมย์บอกเนาะ

แล้วก็ผลการออกมาเนี่ยคือต้องออกมาจากโรงพยาบาล
หรือสถานประกอบการที่ได้รับการยินยอมด้วยนะคะ

โรงพยาบาลหัวกระดาษออกมาแบบชัดเจนเลยค่ะ

ไม่ต้องทำแล้วไปง่ายตอนนี้ต้องกลับมาทำวีซ่าอีกนะ
เพราะว่าต้องกลับไปเข้าระบบเดิมอีกนะคะก็ต้องขอทำวีซ่า
แล้วก็มีความจำเป็นมากที่จะต้องทำวีซ่าด้วยแล้วก็ขั้นตอนในการทำหนังสือเดินทาง
มีดังนี้ไม่ยุ่งยากแต่หลายขั้นตอนหน่อยนะคะ ครับ
หนังสือเดินทางนะคะที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปแล้วก็จะต้องมีหน้าว่างสองหน้า
สำหรับที่เขาจะต้องสแตมนู่นนี่ลงไปนะคะถ้าเกิดว่าหน้าไม่พอเนี่ยไม่ได้
เราจะต้องเตรียมให้พร้อมนะคะดูวันหมดอายุด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วแบบว่ามันใกล้หมดอายุก็จะมีปัญหา
ส่วนใครที่มีเล่มเก่าเอาเล่มเก่าติดไปด้วย

ทีนี้เนี่ยสองค่ะใบคำร้องขอวีซ่าเนี่ยนะคะ
สามารถที่จะขอพิมพ์จากโฮมเพจของสถานทูตญี่ปุ่น
ประจำประเทศไทยก็ได้หรือรับได้ที่ศูนย์
รูปถ่ายสองนิ้ว สองเอ่อ สองนิ้ว คูณ หนึ่ง จุดสี่ นิ้ว อืม สองคูณ หนึ่งจุด สี่ ฮะ
ไซส์นี้ไม่เคยเห็นเนอะ นี่ค่ะของญี่ปุ่นเขาจะเป็นไซส์ไซส์ของเขาใช่
จ้ะสีหรือขาวดำก็ได้นะคะแล้วก็พื้นหลังก็เป็นสีอ่อน
ไม่มีลวดลายนะคะแล้วก็ถ่ายมาไม่เกินหกเดือน
อมติดลงไปเลยในใบคำร้อง
ไปเรียบร้อยหรือไม่มีไปติดตรงนั้นนะนะคะ
เป็นภาษาอังกฤษและเป็นภาษาไทยอย่างละหนึ่งชุดค่ะ
ทะเบียนบ้านตัวจริงและสำเนาหนึ่งชุด
ลืมตัวจริงด้วยนะหนึ่งชุดนะคะ
แล้วก็หนังสือรับรองที่ทำงานค่ะนะคะแล้วก็
ผู้ที่เดินทางเป็นครั้งแรกนะคะ หรือถ้าเคยเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนสกุลเนี่ยเอาเอกสารไปให้ครบทั้งตัวจริงและสำเนานะคะ
แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะต้องมีเอาไปด้วยฉบับจริงและสำเนา
ถ่ายทุกหน้า ถ่ายทุกหน้าอันนี้หมายถึงสำเนานะคะ
อันนี้คือตอนไปทำวีซ่านะคะ ใช่ค่ะอืมนะคะ
สำหรับคนที่มีก็คือผู้เยาว์เนอะหรือว่าแบบเด็กเป็นผู้อุปการะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมด้วย เพราะว่าบางคนไปถ่ายรูปแล้วก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
ขั้นตอนหน่อยนะคุณผู้ชม แล้วก็
ว่าคิดถึงญี่ปุ่นก็ไปที่ชัยประการก็ได้ฮะ

กาญจนบุรีก็มีที่เขาทำแบบว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่น

ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
แต่จริงอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเดินทางไปญี่ปุ่น
สมาโคนะคะงา

ครับผมมาเรื่องราวมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะ อะไรล่ะ
เมื่อกี้ฝ่ายอันหนึ่งคุณผู้ชมถ้าจะเดินทางไปญี่ปุ่น
ต้องลงทะเบียนเข้าประเทศเขาด้วยนะคะ อืม
ยังต้องลงทะเบียนนะอันนี้เรื่องใหญ่สำคัญนะ
คุณไม่ลงทะเบียนไปคุณเดินทางเข้าประเทศเขาไม่ได้นะ
มันจะมีแอปพลิเคชันแล้วก็ตัวแบบเว็บไซต์ของทางญี่ปุ่น
ที่จะต้องกรอกข้อมูลต่างก่อนเข้าเดินทางด้วย มีขั้นตอนนะ
เพราะฉะนั้นพี่เช้าไปก็ต้องไล่ฉีดวัคซีนก่อนแล้วเนาะ
ก็นี่ไงหลายคนถึงทำให้ฉีดวัคซีนไปเข็มห้าเข็มหก
ด้วยเหตุผลเพราะว่าบางคนจะเดินทางไปต่างประเทศแล้ววัคซีนที่เราฉีดไปอย่างเงี้
บางทีมันเป็นซีโนวาคตั้งแต่ต้นไงใช้ไม่ได้อีกใช่เพราะญี่ปุ่นจริงจริงอะ
คือเขามีประกาศออกมาชัดเจนอย่างทางสิงคโปร์เองเขาเปิดให้เข้าด้วยใช่ไหมคะ
สี่ประเทศแรกแรกเขาก็มีการเขียนออกมาบอกตอนแรกเขาก็พยายามจะดูว่า
วัคซีนอะไรที่สามารถเข้าได้คือมันต้องเป็นวัคซีนที่ญี่ปุ่นเขา
ให้การยอมรับก็ไปเช็คกลับไปมีอยู่เนี่ยค่ะ แล้วถ้าเกาหลีล่ะฮะ
เกาหลีตอนนี้ยังได้หมดเลยแต่เวลาเข้าไปถึงเนี่ยค่ะ
จริงเกาหลีในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ
สมมุติว่าเราไปถึงแล้วนะเราต้องไปเสียเงินตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่
ที่เกาหลีอีกทีหนึ่งใช่ต้องเป็นแบบนั้นโอเค
ก็เดี๋ยวลองดูค่ะตอนนี้ก็ เป็นความรู้เผื่อใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศเนาะ
แล้วก็เลยแอบถามเขาบอกว่าเขาจะเปิดให้ชาวต่างชาติ
เริ่มเข้าประเทศได้สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ก็เดี๋ยวลองดูเดือนหน้าไปแล้วเนี่ย
ทางแถบทางนั้นก็อาจจะเปิดให้เราไปเที่ยวกันได้ละ โอเค

เรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านทางม้าลาย
แล้วทำไมคุณถึงไม่ชะลอหรือคุณไม่จอด

เหตุการณ์เราก็เห็นกันมาก่อนหน้านี้กันมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเคสกรณีของคุณหมอกระต่ายเองนะคะ
กรณีนี้เราก็ยังเห็นอีกหน้าโรงเรียนเลย
เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
หน้าโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามคุณดู

มันเป็นช่วงเวลาที่เด็กเขาต้องเดินข้ามถนนกัน
แล้วมากันเป็นกลุ่มอย่างนี้แต่มอเตอร์ไซค์วิ่งมา
ไม่จอดไม่เบรกชนเข้าไปเลยค่ะ
ผ่ามาได้ยังไงน้องเข้ามาเป็นกลุ่มขนาดนั้น
ดูดิฮะแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะดูนี่หัวลงด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมถูกค่ะก็มีการนำตัวน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ก็คือมีอาการขาหักกระดูกแตกทะลุเนื้อ
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลด่านช้างให้แพทย์ตรวจรักษา
โดยคู่กรณีทราบชื่อคือนายจิรายุภูลเรือนอายุยี่สิบเอ็ดปี
จากการสอบถามนายชาติชายนะคะรองภูมิในการกลุ่มงานบริหารกิจการโรงเรียน
มีการเปิดเผยบอกว่าช่วงเกิดเหตุกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ย
กำลังเดินทางข้ามทางม้าลายเพื่อที่จะเข้าโรงเรียน
พุ่งเข้าชนเด็กนักเรียนเข้าอย่างจัง
ซึ่งตอนนั้นมีรถพยาบาลผ่านมาพอดีค่ะ
จึงได้ให้คุณครูช่วยเรียกรถพยาบาล
เพื่อนำตัวเด็กนักเรียนส่งโรงพยาบาล

ก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพญายมราช
ส่วนคู่กรณีเนี่ยยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุค่ะ
ก็มีการประสานกับทางสพด่านช้าง
มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งก็อยากจะฝากเตือนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนจริงนะคะ
ในเวลาที่เขาเข้าเรียนเลิกเรียน

แล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง
คุณควรจะหยุดให้นักเรียนข้ามตรงทางม้าลายก่อน
เนื่องจากว่านักเรียนเยอะนะคะ
ค่อนข้างจะเยอะใช่ มันคือทางม้าลายอะตัวเอง มันไม่มีสิทธิ์ผ่าไปเลย
ใช่แล้วเขตโรงเรียนเนี่ยเขาให้สี่สิบถึงแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้นเอง

คู่กรณีมีการบอกว่าเขาจะต้องรีบไปทำงาน
คือเขาเป็นพนักงานโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่ง
ต้องรีบไปมากก็เลยขับขี่ด้วยความเร็ว
พอดีไปที่จุดเกิดเหตุเป็นหน้าโรงเรียนตัวเองก็คือ
ไม่สามารถหยุดรถได้ทันทีก็เลยมีการชนน้องเข้าไปแบบนี้

เมื่อวานนี้ว่าจะถ่ายคลิปมาให้คุณผู้ชมดูอยู่เหมือนกันเรื่องนี้
อ๋อน้องรถเมย์เจอเหตุการณ์คือเขาไม่ได้ชน

มีสัญญาณไฟด้วยมีทางม้าลายด้วย
รถจอดแล้วแต่มอเตอร์ไซค์ไม่จอด

เอาละเฮ้ยอีกนิดเดียวมันกำลังจะเขียวแล้วไปมันก่อนเลย
นี่ช่วงเวลานี้คือมันยังเป็นแบบนี้กันอยู่
คือสุดท้ายมันต้องแก้ที่นิสัย
คือมันกลายเป็นความเคยชินของคนที่คุณทำกันมาแบบนี้
จนวันหนึ่งให้กฎระเบียบมันมี
ทางม้าลายคุณต้องหยุดอยู่แล้วในต่างประเทศนี่คือหยุด
ก่อนที่จะมันไฟเขียวคุณต้องหยุดอีกสามวิด้วยซ้ำ

พอเห็นคนไม่มีข้ามเฮ้ยไปเลยแล้วกัน
แต่คุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าบางกรณีที่เรามองไม่เห็น
แล้วคนอาจจะเดินออกมาในทันทีทันด่วน
เราอาจจะชนเขาแบบอย่างจังก็ได้อะไรอย่างนี้
ประเทศนี่คือให้ความสำคัญกับนักเรียนมากนะฮะ
เวลารถนักเรียนมาเนี่ยเขาต้องหยุดเนี่ย
ใครที่เห็นรถนักเรียนเนี่ยหนึ่งร้อยเมตร
เป็นรัศมีวงกว้างคุณต้องเบรกเลย
หรือว่ามีนักเรียนเนี่ยกำลังเดินข้ามถนนอยู่เนี่ย

คุณต้องเบรกตรงนั้นเลยไม่ใช่มาถึงแล้วค่อยเบรกนะฮะ

คือต้องให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมาย

ทุกที่ที่คุณเห็นนั่นขนาดมีสัญญาณแล้วคุณยังไม่หยุดเลย

รถคุณอาจจะล้มคุณอาจจะเป็นอะไรมากก็ได้
ดังนั้นความปลอดภัยเล็กน้อยแบบนี้มันต้องใส่ใจไง
โดยเฉพาะเวลาผู้ที่ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ
เวลาแยกใหญ่จะเห็นเป็นประจำว่า
บางทีอย่างของเราเนี่ยยังไม่เขียวก็มีการลักไก่แล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับผมนะฮะบางทีคนที่เขามาทางเขียวเขาไม่เห็นฮะ
เขามาทางเขียวโดยตรงเขาไม่เห็นปุ๊บก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ต้องบอกเด็กด้วยว่าอย่าไว้ใจทางม้าลาย
เพราะเด็กส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นทางม้าลายแล้วปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยนะคะลูกอย่าไว้ใจนะคะ
อืมนะฮะให้ชัวร์ก็ข้ามสะพานลอย
จ้ะ บางจุด ไม่มีสะพานลอยนะฮะอันนั้นก็น่าจะsafe สุด
ไม่มี ต้องข้ามทางม้าลาย ต้องข้ามทางม้าลาย

เดี๋ยวเบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อครับ
ชนแรงเนอะ ชน แรง อะ แรงมากน้อง กระเด็นแบบเป็นห่วงศีรษะ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

อาจจะต้องบอกพี่กัดด้วยว่าร้านอยู่ที่ไหน

มีการรีวิวร้านข้าวมันไก่ค่ะ
เขาไปทานแล้วเขาบอกว่าเขากินเข้าไปคำแรกเขาชอบมาก
ไก่นี่มันเนื้อจุ้ยซี่มาก

ว่าร้านข้าวมันไก่หน้าตาดีขนาดนี้

คือพอถามไปคนที่โพสต์

พี่กัดร้านอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้

ที่เรียกว่าเห็นแล้วเนี่ยอยากจะไปทาน
มันสวยงามมันน่ากิน
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าตอนเข้าร้านไม่ได้คาดหวังแม้แต่นิด
พอเข้าปากคำแรกให้เป็นร้านประจำเลย

อ่าพอทีนี้เรื่องนี้มันกลายเป็นไวรัลขึ้นมา
เพราะชาวเน็ตหลายคนเขาอยากรู้จริงอะค่ะ
เพราะว่าเขาลงไปในเรื่องในเพจที่แบบว่าคนชอบทานข้าวมันไก่อยู่ในนั้นพอดี
เขาก็ต้องไปถามไงเออแล้วมันมีคนทั้งแชร์ทั้งทวิตเขียนถามกันเยอะมากจริงอะค่ะ
คือเขาบอกเขาอยากรู้ว่าข้าวมันไก่ร้านนี้มันอยู่ที่ไหน
ผ่านไปหลายต่อหลายวันเขาก็ไม่มาตอบสักทีนะคะ
จนคนแซวกันว่าตามหาอัธพล ล่าสุด
เจ้าของร้านข้าวมันไก่เนี่ยค่ะทนไม่ไหว
ไม่บอกใช่ไหมฉันบอกเองก็ได้

เขาต้องรู้เขาเห็นเนื้อไก่เขาก็เห็นจานเขา

เขาเลยเข้าไปบอกเลยว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ที่ตลาดซุ้มวัดรังสิตปฐุมธานีนะคะ

ก็ยิ่งชัดเจนว่าร้านนี้ขายหมดทุกวัน
โดยเจ้าของร้านยังประกาศตามหาตัวอัตภพล
แล้วก็เชิญมา กินข้าวมันไก่ของทางร้านแบบฟรีมาเถอะจ้ะ
โอ้ยพี่อาจเอ้ยไปกินข้าวฟรีเลยพี่อาจ

ใช่อร่อยถูกใจแต่ไปไม่ถูก
อยากกินเลยอะแชมป์ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ตลาดซุ้มวัดรังสิต
เขาก็เขียนบอกกันว่าให้เยอะ
แล้วเนื้อไก่เขานุ่มมากนะคะ
เห็นก็อยากกินแล้วยังไม่เคยไปกินเหมือนกันนะ

ใช่นุ่มนิ่มเนอะนะฮะ
ราดน้ำจิ้มแล้วก็มีซีอิ๊วหวานนิดนึง
กลายเป็นแบบว่าพอเราลืมอะไรบางอย่างไป

เหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบมีการถอยรถไปชน

คงลืมอะนะ คงคิดว่าทุกคนรู้จักอะ แกคงลืมแกคงลืมลืมแท็ก
แต่ที่สำคัญคือเจ้าของร้านเก่งมากนะ
จำของตัวเอง ดูว่าเป็นของตัวเองได้ยังไง

เพราะฉะนั้นเขาต้องมีการดูว่า
ไก่ที่สับขนาดเท่าไหร่เป็นของร้านเขา
แตงกวาที่หั่นเนี่ยมันต้องบางขนาดไหน

โอเคครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับ
สำหรับเรื่องราวของผู้ปกครองเดือดครับ
ลูกชายปห้าฮะถูกรุ่นพี่ปหกกระโดดถีบล้มครับ
และที่สำคัญคือไปเรียกเพื่อนมาลุม

จากกรณีที่มีผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ
ในพื้นที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คถึงความ
มาเป็นธรรมนะครับหลังจากที่ลูกชายเนี่ยอยู่ชั้นป ห้า ถูกรุ่นพี่ป หก จำนวนสี่คนครับรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงเช้าวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดครับนางรมิตานะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุกบ้านบุกระโทกนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเปิดเผยว่าเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
เมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาครับโดยรับแจ้งจากครูประจำชั้น
ว่ามีเด็กนักเรียนชั้นปห้าหรือว่าน้องกีต้าครับ
ได้นำลูกโป่งไปเปิดน้ำที่ก๊อกบริเวณหน้าห้องน้ำเล่น
ก็คือเอาลูกโป่งเนี่ยไปใส่ก๊อกแล้วก็เปิดน้ำ
แล้วน้ำเนี่ยกระเด็นใส่รุ่นพี่ป หกครับที่เดินผ่านมา
ทำให้รุ่นพี่ป หกเนี่ยไม่พอใจครับจึงได้ผลักหลังของน้องกีต้า
จนหัวเข่าเนี่ยนะครับล้มลงไปหัวเข่าถูกับพื้นคอนกรีต
จนทำให้เกิดบาดแผลอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้
ส่วนนักเรียนรุ่นพี่ปหกเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนที่ร่วมมือกันทำนะครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยจึงนัดผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
ซึ่งทางผู้ปกครองของโรงเรียนได้พูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็นักเรียนรุ่นพี่เนี่ยที่ก่อเหตุก็ได้ขอโทษกับผู้ปกครองนะครับ
แล้วก็น้องกีต้าโดยทางปกติทางโรงเรียนจะอบรมสั่งสอนนักเรียนอยู่เสมอ
ในเรื่องของการรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็เมื่อมีเหตุการณ์โรงเรียนเนี่ย
ก็ต้องทำโทษนักเรียนที่ก่อเหตุครับด้วยการทำทันบนนะฮะ
ไว้ก่อนครับเพราะว่ากระทำผิดเป็นครั้งแรก
และให้นักเรียนเนี่ยกวาดถนนแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำ
เป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ด้านนางวริสาครับนะฮะ
ผู้ปกครองของน้องกีต้าเนี่ยกล่าวว่าทางโรงเรียนได้ประสานผู้ปกครองมารับทราบข้อมูล
แล้วก็พูดคุยกันก็ได้ทำโทษนะฮะ
ขอโทษแล้วก็เซ็นเอกสารรับทราบนะครับเป็นรายลักษณอักษร
เรื่องการทำทันบนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตนเนี่ยยอมรับการตัดสินของผู้อำนวยการนะครับ
แล้วก็รับคำขอโทษจากผู้ปกครองคู่กรณีส่วนอาการของน้องกีต้า
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหูแล้วก็บาดแผลที่หัวเข่าแตกทั้งสองข้างนั่นเองฮะ
อืมลองไปฟังเสียงของผู้ปกครองแล้วก็ผอโรงเรียนกัน
ค่ะ ลงไปกรอกน้ำใส่โอ่งแล้วก็เล่นแล้วก็เด็นใส่ พี่พี่เดินมาอยู่หลังอ่าง
แล้วน้ำกระเด็นใส่แล้วก็เลยเกิด พี่น้องขอโทษแล้วพี่ก็ยังโมโหอยู่ก็เลย
เกิดเรื่องต่อเนื่องมาจน น้องวิ่งหนีขอโทษแล้วพี่วิ่งตามน้องวิ่งหนี
นักเรียนที่ที่ทำความผิดนะคะเขาก็ได้ขอโทษอ่าน้องนะ
แล้วก็ขอโทษท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็มีการจับมือกัน
แล้วก็มีการทำทันบนของของของนักเรียนที่กระทำผิดนะคะ
ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนักเรียนนั้นลงชื่อ
แล้วก็มีผู้ปกครองนั้นลงชื่อรับทราบนะ
ทุกคนก็ แล้วผู้ปกครองก็รับปากกับเราว่าจะไปดูแลลูกของตัวเองโดยการอบรมสั่งสอน อืม
ทางท่านผอแล้วก็ทางคุณแม่
ของน้องที่บาดเจ็บก็ตกลงกันเรียบร้อย
ก็มีการเรียกผู้ปกครองมาแล้วก็ทำทันบน
เป็นที่เรียบร้อย นะครับการให้ภัยซึ่งกันและกันนะ

รุ่นพี่รุ่นน้องน่าจะมีระบบที่แบบว่า
อะไม่เป็นไรรุ่นน้องก็บอกสอนน้องว่า

ตอนตอนเราเริ่มรายการนะ
คุยเรื่องน้ำมันใช่ไหมเอออ๋อตี

เมื่อกี้นี้พอดีทีมงานเราบอกมาเรื่องของคุณตีอะค่ะ
คือพอดีจริงเนี่ยมีคนโพสต์ไปใช่ไหมคะข้อความนั้น
แล้วคุณตีเขาเขียนไว้จริงเขาให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ
คนโพสต์เองเขาออกมาบอกทีหลังแล้วว่าเขามีการให้เบอร์โทรศัพท์
แต่ว่าด้วยความที่เขามาโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย

มันก็เลยกลายเป็นว่าพวกเรา พวกเราก็เลยไม่เห็นว่าตีให้เบอร์แต่จริงๆคือตีใส่เบอร์ไว้ให้นะคะตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ด้วยความที่เราเข้าใจ คนโทรไปหาตีเยอะ
เขาเห็น พูดถึงกันบ่อยไงก็เลยต้องมาบอกใช่ไหม อืม นะอะปรับราคาน้ำมันดีเซลนะเมื่อกี้ ตอนที่ช่วงเริ่มรายการรถเมล์ก็ได้พูดไปบ้างแล้วแหละนะคะ ก็ พูดพูดได้ได้อันนี้บอกตัวเลขเป็น ทางการ ให้แม่เล่าเรื่องตัวเลขนิดนึงได้ไหมแม่ไหว้ละ นั้นกันใช่เออ นั่นแหละ ค่ะนะฮะอืม งั้นพี่ผัดก็ไม่ต้องพูด แล้วฮะ ให้แม่ย้ำให้แม่ย้ำอย่างเป็น ทางการ อ๋อ ครับครับครับครับ ได้ครับแม่ฮะให้เกียรติเสื้อ
ประจำสัปดาห์เนี่ยต้องขึ้นค่ะ ขึ้นขอขึ้นหนึ่งบาทนะคะจากเดิมเนี่ย สามสิบสามจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรนะคะก็เป็น สามสิบสี่จุดเก้าสี่ บาทอือฮึ
ต่อลิตรนะคะจะมีผลตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ
นี่นะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะคะอ่าประมาณฐานะกองทุนเนี่ย
ติดลบอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้า ล้านบาทโหเยอะอยู่นะ
ค่ะ อืมแล้วก็บัญชีน้ำมัน ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ
บัญชีที่จะต้องขาดดุลอีกก็คือบัญชีก๊าซหุงต้มนะคะหรือ แอล พี จี เนี่ย
ติดลบอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีกระแสเงินฝากในธนาคารด้วยนะคะ
ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ อืม เยอะเลย
คุณพรชัยว่าอย่างนี้นะคะปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะคะ
ว่าต้องปรับราคาเพดานขึ้นเนี่ยแล้วก็ตรึงราคาเอาไว้นะคะ
จะให้อยู่ที่ สามสิบแปด บาทต่อลิตรนะจาก ปัจจุบันกำหนดไว้ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตรเนี่ยนะคะอืม
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องตรึงให้แน่นอนเลยนะคะ
แล้วก็อาจจะยืนไปจนถึงพยายามไปให้ถึงมิถุนา
สิ้นเดือนมิถุนาให้ได้นะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ย
จะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับ เพราะจริงๆตลาดโลกน้ำมันก็ปรับขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ทางประเทศจีนเองอะค่ะ

น้ำมันก็จะขยับขยื่นหน่อย

ใช้ชีวิตกันได้ปกติทางจีนนะคะ

เพราะพลังงานก็มีการใช้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรอดูอ๋อเพดานใหม่อาจจะไปที่สามสิบแปดบาทเหรอคะ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ สามสิบสี่จุดโนยังไม่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้า
หมายถึงกรอบเพดานได้แค่
สามสิบห้า เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ท่านบอกไว้ว่าอาจจะไปถึงสามสิบแปด

สามสิบแปด อืม ก็ดูกัน อืม นะครับผม
ก็ในในระแวกประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งหมดตรงนี้จริง
ประเทศไทยเอาจริงถ้าดูตามตารางน้ำมันจริง

แต่เมื่อกี้เนี่ยที่มีในภาพคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
มีทะเบียนของทางสปลาวเพื่อนบ้านก็คือ
เข้ามาเติมน้ำมันทางประเทศไทยเหมือนกัน
เพราะว่าประเทศไทยน้ำมันถูกกว่าทางสปลาว
ค่ะเขาก็เลยเข้ามาเติมในเมืองไทยกันค่อนข้างเยอะหน่อยช่วงนี้
ครับผมนะฮะก็ต้องรอลุ้นว่าพอน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลขึ้นแบบนี้

กระทบกับระบบการขนส่งมากค่ะ

ใช้บริษัทขนส่งในการส่งสินค้าอยู่ถูกไหมคะ
ทีนี้เขาจะมีกรอบเลยว่าสมมุติว่าถ้าสมมติรัฐบาลบอกว่าน้ำมันเนี่ยกรอบราคาไม่เกินสามสิบห้าจะเป็นเรทราคานี้ แต่เมื่อไหร่ที่มันดีดตัวมากกว่าสามสิบห้าราคาค่าขนส่งระยะทางมันจะเปลี่ยน ก็จะเพิ่มราคา อ่าฮะ อืม
ตรงนี้มันก็จะทำเป็นว่าต้นทุนการผลิต สินค้ามันจะเพิ่มขึ้น ต้นทุนใน การผลิตอ๋อ
ดังนั้นปลายทางผู้ผลิตหลายเจ้าเลยขึ้นราคา
ของน้องรถเมย์นี่คือขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะจากเดิม
สมมุติอย่างอย่างกระดาษทิชชู่เปียกเวลาหนูส่งเนี้ย

คลังสินค้าเขาก็จะมีคลังกรุงเทพคลังมหาชัย

สมมุติว่าสมมุติจากกรุงเทพไปมหาชัยอาจจะขึ้นบาทหนึ่ง

เขาจะขยับราคาค่าขนส่งเพิ่มอีกอย่างนี้
มันก็จะกลายเป็นว่าต้นทุนของผู้ผลิตมันอาจจะต้องน้อยลง
แต่ถ้าบางคนไม่พอเขาก็จะใช้วิธีการ

แต่กว่ามันจะไปถึงผู้ค้าปลีกค้าโอ้โห
มันกลายเป็นว่าราคามันบวกเพิ่มไปแล้วไม่รู้กี่ทอด
มากอันนี้มีผลมากมันเห็นชัดจริง
ตลาดโลกก็เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันมันขึ้นจริง
ตามตลาดโลกไปด้วยอย่างนี้มันก็ต้องต้องลองดูกันไป
แต่ของไทยบางทีเราก็จะขึ้นดีเลกว่าคนอื่นเขาหน่อย

จนเขาลงของไทยอาจจะเพิ่งสวนขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่ของเราก็คือบางทีแบบอาจจะขึ้นช้า
แต่ว่า ขึ้นทุกวัน นี่ขึ้นทุกวัน ขึ้นนาน

ใช่บางวันขึ้นแปดสิบสตางค์วันรุ่งขึ้นลดสี่สิบสตางค์
บวกลบคูณหารก็ขึ้นสี่สิบสตางค์อยู่ดี

นี่คือราคาที่แบบว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าการขนส่งแบบนี้นะ
ในพื้นที่ห่างไกลบางทีแม่ห้องศรเอ่ยเชียงรายระยะทางไกล
น้ำมันก็แพงขึ้นไปจากสิ่งที่เราเห็นในหน้าตารางอยู่ดี
ครับผม นะฮะ นั่นแหละ นั่นไง เนาะอืมไม่เป็นไรนะ สู้สู้ สู้คุณผู้ชม นะคะ ครับ

ใช่ครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ต้า
เมื่อกี้พูดถึงน้องมดดำว่า ขอเลขเด็ดใช่ไหมวันนี้นี่น้องมดดำไปแฉแล้วนะฮะ
ไปแฉตอนเย็นใช่ ไหม คะคืน นี้นะไป แฉตอนคืนแล้วครับวันนี้เจอน้องมดดำแน่นอนนะฮะ
แต่ก่อนจะไปเลขเด็ดน้องมดดำนี่นะครับผมนะฮะมาเจอเลขเด็ดของพี่เช้าก่อน
เห็ดลินจือนางกวักครับคุณผู้ชมครับ ออกกลางต้นโพนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
เป็นเห็ดลินจือนางกวักออกกลางต้นโพ คนทราบปุ๊บเอาแป้งไปรูปๆนะครับผมนะฮะ
โผล่สองตัวสามตัวครับ ไหนล่ะ
วันนี้ครับใจเย็นนะพี่ผัดฮะถ่ายหน้าวัดก่อนเดี๋ยวเดินเข้าไปด้วยกันครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านทั้งในและก็นอกบ้านสันบัวบกตำบลสันป่าม่วงจังหวัดพะเยา
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดอกเบลเลอร์เลยฮะต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดง
ขอเลขเด็ดบริเวณหน้าวัดสรรบัวบกนะครับหลังพบเห็ดลินจือเนี่ย
ออกดอกกลางลำต้นโพนั่นเองครับจากการสังเกตเนี่ยดอกเห็ดลิ้นจือเนี่ย
ที่ออกมาเนี่ยไม่เหมือนใครเพราะว่าเขามีรูปร่างใหญ่แล้วก็หนาครับ
บางดอกเนี่ยนะฮะบานเหมือนนางกวักฮะนี่ครับดูฮะ
โอ้โหเบลเลอร์เลยครับมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนี่ครับมีคนเอาไปตั้งแล้วเรียบร้อยฮะ
โหเป็นฐานเฉยเลยนะครับ นะฮะแล้วก็พบบางดอกออกรอบๆลำต้นเนี่ย ตกใจ
กว่าสิบดอกนะครับชาวบ้านจึงพากันนำแป้งมารูปแล้วก็มาจุดทูบ
กราบไหว้แล้วก็ขอเลขเด็ดกันก่อนที่จะเห็นตัวเลขโผล่ออกมาก็คือ
หกห้าฮะ เก้าห้าครับหนึ่งหนึ่งหกฮะ แล้วก็หกเก้าห้าครับ อืม วิ
โอ้โหหกกับเก้ามานะฮะ นี่ครับดูฮะนัวไปรูปแล้วครับ
นี่ฮะเห็ดหลิน จือโอ้โห เก่งมาก ฮะ ดูได้ด้วยฮะ โอ้คุณพี่ครับ โอ้ โห ตาย แล้วโอ้
นี่ฮะเอาแป้งไปรูปแล้ว เอาละครับแม่แบ่งกันนะฮะ โอ้ยขาวเลย
ดูฮะสมัครสามัคคีกันน่าดู นะครับชั่วโมง นี้ต้องเธอกับฉันแล้วช่วยกันโ ถ
เห็ดขาวใช่ หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสวยอยู่นะ นี่ฮะ
แต่ก็น่าแปลกนะครับว่าเห็ดลินจือมาออกดอกกลางต้นโพได้ยังไง อืม
นี่ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ เลยต้องมีน้ำแดงทูบเทียน
ถูกต้องนะครับผมเป็นเซตถวาย อ่าฮะ นะฮะ เขาเรียกว่าอาหารใจ โอเค
ความสุขของเราน่ะ อ่าเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีเลขในใจก็นะครับ
นำเลขที่พี่เช้าบอกไปแล้วกัน นะครับ หกห้าเก้าห้า จ้ะ ทวนสิ
หนึ่งหนึ่งหกและหกเก้าห้าครับครับผม ช่วงหลังเหมือนเลขมันต่ำ
หมายถึงสองตัวหมายถึงต่ำหมายความว่าแบบออกเลขแบบ
เลขไม่สูงอะ เลขไม่สูงยังไงน้องเมย์ เนี่ยศูนย์สองอย่างเงี้ย
พี่นึกออกป่ะสองศูนย์เนี้ยมันไม่ไปแบบเก้าหกแปดหกเจ็ดหกมันไม่ค่อยมาทางเนี้ย
ส่วนใหญ่สองตัวช่วงนี้เลขต่ำใช้คำว่าเลขต่ำ
ไม่รู้จะอธิบายว่าไงก็คือเลขไม่ค่อยสูง
แล้วแต่เลยคุณผู้ชมครับถ้าอยากลองต่ำก็ลองเอาไปดูศูนย์หกนี้

หนึ่งหนึ่งหกก็สวย เดี๋ยวรอดูรอดู

ช่องสามใช่ สิบห้าเรื่องอะ โอ้โหเขาแบบว่าเปิด

เรื่องเรียกว่าจัดเต็มจัดใหญ่มากจริง
ใช่ค่ะมีเรื่องอะไรบ้างอะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
พิษวาสฆาตเกม
น้องเจมส์จีรายุ นี่นะคะอีกเรื่องหนึ่งสายลับลิปกลอส ครับ
อ่าเรื่องนี้น่าดู
มัดหัวใจยายซุปตาของพี่ไก่ไง

สาบซ่อนรัก ชายเพศยาอุตายชื่อดีจัง
คือเธอ นะ ใช่ ที่สุดของหัวใจอ่า ฮะ โอ้มีพี่ใหม่มาเล่นด้วย พี่แหม่มแคท

พี่โอ โปงลางฮักโปงลางฮักออนซอน
พี่พุทธมาด้วยพี่พุทธเออนะคะ
แล้วก็ลายกินรีนะคะซุปตาสองห้า
ป่านางเสือรอบนี้เขาบอกมาโชว์คิวบู๊กันเต็มเลยนะคะ
แล้วก็สิบแปดมงกุฎสะดุดเลิฟรากแก้ว

เขาแบบว่าจัดกันมาแบบยิ่งใหญ่มาก นี่
น่าดูเนอะตัวละครแบบเปิดมาแล้วตัวละครแบบดูแบบน่าสนใจหมดเลย
เมื่อกี้มีพี่เคนกับพี่แอนด้วย
ใช่พี่เคนกับพี่แอนด้วย โอ้น่าดูเรื่องนี้ก็น่า
ทำแน่นอนนะคะผู้กำกับเขามีการสปอยข้อมูลผ่านออกมาเป็นแบบจดหมายด้วยนะคะ
เล่นลุ้นตายประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการผ่านทางจดหมายฉบับหนึ่งอะค่ะบอกว่าซีรีส์เนี่ยจะกลับมาทำซีซั่นสอง
อย่างแน่นอน พร้อมกับบอกใบ้เส้นเรื่องโดยคร่าวๆด้วยเขามีการเขียนอยู่ในนั้นนิดนึงว่าแบบจะมีตัวละครอะไรมา เยี่ยม
เขากลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ของ Netflix แล้วก็เป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกค่ะที่สามารถไต่ขึ้นอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกาได้
โดย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมซีรีส์เป็นยอดผู้ชมที่แบบว่าอยู่นอกประเทศเกาหลีใต้นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
รวมไปถึงทำสถิติสูงสุดไว้ที่การครองอันดับหนึ่งใน เก้าสิบสี่ ประเทศ ว้า

เนี่ยเขาบอกจีฮุนกลับมา นะเขาก็มีการบอกใบ้เอาไว้ว่าแบบ อืม
ซีซั่นสองจะยังไงดังนั้นเรารอติดตามเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เราก็รอรุ้น
โอ้โหซีรีส์มันออกมาแบบประสบความสำเร็จขนาดนี้ ต้องมี
มีการทำซีซั่นสองไหมแล้วซีซั่นสองจะอะไรยังไง
ลีจะกลับมาหรือเปล่า รอซีซั่นสองมาแน่นอนค่ะ
ได้ดูอีกแล้วสนุกสนุกเรื่องนี้ต้องบอกยอมรับเลยว่ามันสุดจริง
มันลุ้นเนอะ เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะใน อี พี ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ่า
โอเคไปพักสักครู่นึงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมา
โอ้ โอ้โหคนนี้ก็แซ่บไม่มีแบบว่า สุดยอดทีนี้เขาบอกว่า
ตัวน้องแกรนเนี่ยมาใส่ว่าเซ็กซี่แล้วเด่นคุณเขาไม่ยอม โอ้นี่ก็ แฟนกันนะ โอ้โหดูฮะแม่ เสื้อหายกันสอง คนเลยนะฮะ ครับผมไม่รู้จ่ายตังค์ไม่ครบหรือเปล่า ดูฮะ โอ้ โห พี่ แดนเอาเสื้อใส่เนี่ยดูแล้ว กันทุกคนก็เลย แม่
เข้ามาฮือฮากันใหญ่เลยนะ แต่จริงๆ คู่นี้เหมาะมากนะเหมาะ เหมาะกัน มาก เลยอะ อืมโอ้โฮ เว้าคนละ เว้าคนละส่วนเลยนะครับ เหมาะครับคู่นี้เหมาะแล้วน้องเด่นคุณก็น่ารักด้วย นะครับผม นี่ เออนี่เห็นใน ไอ จี ของแจ็คแฟนฉันเขาจะ ปลุกพี่มดดำด้วยการถ่ายหุ่นของเด่นคุณส่งไป Good Morning พี่มดดำตอนเช้าเนี่ยหุ่นเขาเนี่ย อืม อา อือหือ หุ่น ดีมาก เด่นคุณมันบ้าพลังนะ ถ่ายถ่ายละครอยู่วิ่งไปตรงเออะไรนะ เอออะไรนะเกษตรอะที่ มี barrier กระโดดข้าม barrier อะอาถูกต้อง ใช่อาถูก อะฮะ อา ค่ะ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
เอาไปดูคนนี้คุณเติ้ลตะวันเอายังไงดีคะมีเพจปลอมกุข่าวจากไปกระทันหันออกมาเฉยเลย
เขียนบอกว่าคุณเติ้ลตะวันจากไปกระทันหันไม่ทันล่ำรา
เคยได้ยินแล้วนะอันนี้เคยมีมาแล้วด้วยนะ
คือมันก็เป็นเรื่องราวกวนใจอะนะคะสำหรับคุณเติ้ลตะวันหลังจากเพจปลอมเนี่ย
พากันออกมากุข่าวบอกว่าตัวเองเสียชีวิตแบบไม่ทันร่ำลา
ล่าสุดคุณเติ้ลเองเขาก็มีการลงรูปข่าวต่างพร้อมกับเขียนข้อความนะคะ
บอกว่าทำยังไงกับไอ้เพจพวกนี้ดี
งานนี้ก็มีคนเข้ามาแคปรูปแล้วก็พากันไปให้กำลังใจหนุ่มเติ้ลกันรัวนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็แนะนำให้ฟ้อง
เหมือนพี่ป๋องโดนไงโดนฆ่าหมกป่าหัวขาด
แล้วมีภาพด้วยทำภาพมาในคูน้ำอะ
หัวพี่ป๋องอยู่ในคูน้ำนะฮะเพจปลอม ใช่ แล้วก็แบบบอกโอ้โหทำข่าวปลอม ไปกันใหญ่
เขาเหมือนแบบให้มีคนเข้ามาอ่านเขาเยอะเยอะใช่ครับนะฮะ
แล้วพอคนอ่านเยอะมาไลค์เยอะเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนหัว
เปลี่ยนหัวเป็นอย่างอื่นแทนอาจจะเอาไปขาย
แล้วมีโฆษณาเข้า อันนี้ไงการพนันอะไร ใช่ครับผมนะฮะ
อะมาถึงเรื่องราวของพี่ยุทธ์กันบ้างนะฮะ
สั่งห้ามยุ่งกัญชาหลังจากทีมงานกินคุกกี้ครับ
เมายิ่งกว่ากินเหล้าฮะและไม่เป็นอันทำการทำงานเลย
กลายเป็นประเด็นล่าสุดครับเมื่อคุณสรยุทธสุทัศนจินดา
ผู้ประกาศข่าวชื่อดังครับออกมาแจ้งเตือนทีมงานโดยระบุว่า
อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเหล่านี้
ไม่ได้เขียนกำกับไว้ว่ามีสาร ที เอส ซี เท่าไหร่นะครับ
กัญชาพันธุ์อะไรซึ่งทางทีมงานเนี่ย
ไปกินคุกกี้กัญชามาครับถึงกับฟุบเลยทีเดียวฮะ
เพราะว่าตัวเองไม่ไหวแล้วฮะ ใช่
บอกกลางรายการขนาดนี้เลย
ทั้งนี้พี่สรยุทธ์ก็ได้สั่งทีมงานว่าห้ามเด็ดขาด
ให้ถือว่าทุกคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ห้ามเลยนะครับเยลลี่ขนมเครื่องดื่มไม่ได้เลย
เพราะมันอันตรายมากไม่เป็นการทำงานทำการ

แต่ถ้าคุณผู้ชมห่วงทีมงานของข่าวใส่ไข่ไม่ต้องห่วง

เพราะว่าเราเนี่ยใช้กระท่อมฮะ

แล้วเดินออกข้างนอกนี่ฟู

แต่เอาจริงกัญชามันมีทั้งคุณและโทษ

ด้วยความที่เวลากินไปมันไม่ได้มีกลิ่น

บางทีกัดไปแค่หนึ่งส่วนสี่ของไอ้ชิ้นมัน

มันไม่ได้มีอาการในระยะเวลาแบบอันเฉียบพลัน

นี่ถามจากผู้รู้มาเขาเล่าให้ ฟังนะคะอ่าฮะ
คือมันจะทิ้งระยะเวลาไปอีก
แล้วมันจะกลายเป็นว่าทุกอย่างมันจะช้าหมด

เอาง่ายสำหรับคนที่ทานคุกกี้กัญชา

แล้วการดูดทรัพย์เนี่ยมันไม่เหมือนกับการดูด

อันนี้ขอโทษนะดูดดีกว่าแดด

แล้วเราก็รู้ว่าเราเนี่ยดูดไปเยอะเท่าไหร่

มันมาเนี่ยการดูดซึมผ่านกระเพาะเนี่ย
มันจะมาประมาณ สามสิบ นาทีอัพ
แล้วแต่ละคนการดูดซึมไม่เท่ากันด้วย
แล้วจะมาก็คือมาทีเดียวเลย
ถ้าสมมุติใส่ไปเยอะบ้านหมุนฮะ

ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังจริง

ใช้สำหรับทางการแพทย์เป็นหลักเนอะคุณผู้ชมนะ
ดังนั้นบางทีเอามาใช้สันทนาการมาก
คือกฎหมายลูกมันควรจะต้องรีบออกมา
จริงมันควรจะออกมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ
ใช่ยังไม่ออกตอนนี้มันเลยช้านิดนึง

พรุ่งนี้พี่มดดำมานะคะได้เจอแล้ว
ได้เจอกันแล้ว นะครับ ส่วนใครที่อยากเจอก็ไปที่แฉงคืนนะ นะครับ โอเค ไปก่อนแล้วค่ะ
ผมวันนี้พวกเราสามคนไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา